ไปดูข่าวที่น้องใบตองเขาชอบมาก

ความยินดีกับคู่รักตัวน้อยสองคนนี้กันเลยค่ะ
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบา
ไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน
ภาพหวานเอามาให้ชื่นมื้นกันนะคะ

ก็เป็นการแต่งงานแก้เคล็ดตามความเชื่อ
ว่าถ้าเป็นเด็กที่เกิดมาเป็นฝาแฝดชายหญิงเนี่ย

ไม่จัดงานแต่งงานก็อาจจะมีอุบัติเหตุ

บ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่เจ็ดตะบนคอโค
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นงานแต่งงานที่เรียกได้ว่า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวอายุน้อยที่สุดก็ว่าได้ อืม
เจ้าบ่าวชุดราชปะแตนสีขาวนี่นะคะชื่อเด็กชายนิธิพัฒน์พิมพ์ดีหรือน้องปลื้ม
น้องปลื้มมาพร้อมกับเพื่อนเจ้าบ่าว
กับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะคะ
ขบวนขันหมากแห่มาค่ะเพื่อที่จะมาสู่ขอเด็กหญิงนิธิประพาพิมพ์ดี
อายุสามขวบชื่อน้องปลายเอ๊นะคะ ทำไมฮะ ดูหน้าสิ
ดูแบบมุ่งมั่น ใช่ มุ่งมั่นตั้งใจไงเป็นงานมงคลนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้เป็นตาของน้องทั้งสองคน
ก็คือคุณตาสงวนเหมือนจิตคือคุณตาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวที่มาเนี่ย
มันเกิดจากที่คุณตาได้บนเอาไว้ตั้งแต่ว่าถ้าหลานฝาแฝดเนี่ยเกิดมา
แล้วอายุสามขวบเมื่อไหร่เนี่ยนะจะจัดงานแต่งงานตามความเชื่อ
ที่เขาเชื่อกันว่าบ้านไหนมีเด็กเกิดมาเป็นฝาแฝดต่างเพศกันเออ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องบวชไม่ก็ไปขอทานจากบ้านมาเจ็ดหลังครับ
แล้วก็ต้องจัดพิธีแต่งงานให้กับลูกฝาแฝดด้วยอืม
ถ้าไม่ทำเขาเชื่อว่าอาจจะมีอันเป็นไปหรือไม่ก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กฝาแฝด
ไม่ก็อาจจะเกิดกับพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้ อะ ครับ
พอหลานฝาแฝดเกิดมาจนอายุสามขวบนะคะอยู่มาวันหนึ่งคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆอะ
หลานฝาแฝดน่ะผ่านร้านชุดแต่งงานค่ะ
จู่หลานก็เอ่ยขึ้นมาเลยว่าว่า
หนูอยากแต่งงานครับตา พูดเองเลยนะคุณผู้ชม
คุณตาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วจะแต่งงานกับใครล่ะ
น้องปลื้มน้องปลื้มฝ่ายชายก็บอกว่าจะแต่งงานกับพี่ปลายผู้เป็นเป็นแฝดผู้หญิง
ผมจะแต่งกับพี่ปลายครับคุณตาเลยนึกได้เลยว่าเอ้ยใช่
เคยบนบานเอาไว้นี่นะว่าถ้าหลานสามขวบเมื่อไหร่จะจัดงานแต่งงานขึ้น
ก็เลยเกิดเป็นพิธีมงคลนี้ขึ้นมา
คุณผู้ชมเห็นไหม บางอย่างมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่มันมาประจวบเหมาะลงล็อกกันพอดี
ก็ถือว่าเป็นการจัดประเพณีแต่งงานตามความเชื่อ
ก็เพื่อความสบายใจนะเพื่อความมั่นอกมั่นใจนะคะ
แล้วก็เป็นการถือว่าแก้บนด้วยตามที่ไปสัญญิงสัญญาอะไรเอาไว้ น่ารักนะ โอ้น่ารัก
ภาพนี้ น่าเอ็นดูแล้วน้องทั้งสองคนคือไม่งอแงด้วยเนาะ
ไม่ร้องไม่อะไรเลย โอ้ถือไม้ด้วยอ่าขอบคุณแขกลูกขอบคุณแขกนะคะ
ดูจริงยังไงพวกเราก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทุกคนเลยเห็นไหม
ญาติพี่น้องก็มีความสุขไปด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะที่อาจจะไม่ได้ทำกันทุกบ้านทุกคน
แล้วก็บางคนบางบ้านแม้จะเป็นแฝดกันก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้
เพราะมันขึ้นอยู่กับความสบายใจขึ้นอยู่กับความช่วยล้วนเอาเป็นว่าดูกันเอาไว้ให้มีความสุขให้สบายใจ
เห็นงานชื่นมื่นแบบนี้เราก็มีความสุขไปด้วย เห็นภาพน่ารักแบบน้องๆหนูๆอย่างเงี้ยเราก็อมยิ้มไง ค่ะ